อีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมมีลูกสาวคนหนึ่งออกตามหาพ่อ
ซึ่งเป็นป่วยโรคอัลไซเมอร์สี่เดือนครับ
สุดท้ายไปเจอแต่โครงกระดูกถูกเผาด้วยนะครับ
โครงกระดูกมนุษย์ทั้งหมดถูกพบในบริเวณป่ากระถิ่น
ด้านหลังหมู่บ้านอรินสิริอ่างศิลา

เมื่อวานนี้เอง โอ้โหเป็นสีดำเลยค่ะ
เกรียมทีเดียวครับเบื้องต้นตำรวจภูทรแสนศุกร์
ตรวจสอบเป็นโครงกระดูกของผู้ชายนะฮะ
แล้วก็ไปตรวจสอบมันมีข้อมูลการแจ้งคนหายอยู่นะฮะ
มีนางสาวออนเนธพรชนะธนมาศอายุสี่สิบห้าปี

ชื่อว่านายสุชินบุญธรรมอายุเจ็ดสิบสองปีตามรูปนะครับ
หายไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยายนของปีที่แล้ว
ก็เลยประสานให้ลูกสาวไปดูโครงกระดูกที่พบ
พอลูกสาวไปเขาเชื่อว่าเป็นโครงกระดูกของคุณพ่อ
ดูจากกระโหลกศีรษะมีรอยยุบจากการผ่าตัด
รวมไปถึงเศษเสื้อผ้าที่หลงเหลืออยู่
เข็มขัดสลัดข้อมือเขาบอกว่าพ่อเนี่ยสวมประจำ
พ่อเขาใช้อยู่ยอมรับเลยว่าทำใจไม่ได้
เพราะที่ผ่านมาคิดว่าพ่อเนี่ยคือแค่ความจำไม่ดี
คงแค่หลงทางแล้วคิดว่าคงจะมีชีวิตอยู่
แต่ไม่คิดว่าจะมาถูกเผาแบบนี้นะครับ

เพราะว่ามีร่องรอยเสื้อผ้า แล้วก็มีสมองยุบ ค่ะ
แล้วมีมีหลักฐานอะไร ก็มีเข็มขัดแล้วก็ กำไลข้อมือที่คุณพ่อจะใส่ประจำ ยี่สิบ
กันยาหกหนึ่ง ก็ครบสี่เดือน

นี่ครับความรู้สึกมันยากเกินบรรยาย

แล้วคือเชื่อมาตลอดว่าพ่อยังมีชีวิตแต่ว่าสิ่งที่เจอคือโครงกระดูก
ไม่เห็นแม้แต่หน้าคือเห็นแต่กระดูกนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะส่งโครงกระดูกไปยังสถาบันนิติเวศ
เพื่อไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ไปตรวจหาสาเหตุการตายต่อไป
โดยก่อนจะพบโครงกระดูกก็มีชาวบ้านนำสุนัขเข้าไปขับถ่ายในบริเวณนี้
แล้วสุนัขเนี่ยมันเกิดหลุดเข้าไปในป่ากระถิ่นก็เลยเข้าไปตาม
แล้วก็ไปพบโครงกระดูกของมนุษย์ถูกเผาจนไหม้เกรียมแบบนี้
ก็เลยแจ้งจำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับ